คุณผู้ชมเตือนภัยยามค่ำคืนกันหน่อยค่ะ

เป็นคลิปที่สองสามีภรรยาขับรถ
แล้วก็มีชายแปลกหน้าเหมือนกับมาดักอยู่ข้างหน้า
คือเหมือนขอความช่วยเหลือใช่ไหม
แต่ว่าทำไมขอความช่วยเหลือต้องทุบรถด้วย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาถึงหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ กิมมันจะใช้อะไรเปล่า เฮ้ยกิมถอย กิมถอยล็อกรถก่อน กิมล็อกรถ กิมไม่เอากิมถอยหลังเลย ไม่เอา มันหักไปโอ๊ยกิมขับ กิมขับเร็วๆไม่เอามึงมีกระบองกิมขับรถ กูบอกให้
ขับรถไปอย่าลง มึงเสียลงยังไงกินมันหักกระจกกูเพื่อนมันมาเต็มเลย ไปไปกินเพื่อนมาหมดเลยเต็มไปออกกูบอกให้ไป เออกูบอกให้มึงไป เออกูไปก่อนน่ะเพื่อนมาเต็มเลยไป โทรหาตำรวจก่อน รถเราเสีย เนี่ยคนในรถเนี่ยเสียขวัญหมดเลยนะฮะ
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนเขาตามมาอีกด้วยค่ะ
ที่บอกว่ากิมขับรถไปกิมขับรถกิมเนี่ยคือสามีคนที่ขับรถ

แต่ภรรยาบอกว่าต้องไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด
คือเหตุนี้มีการโพสต์ในโลกโซเชียลนะ
ระบุว่าเมื่อช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
เมื่อสมาชิกคุณกิมกำลังขับรถเก๋งมากับแฟนสาว
เพื่อจะกลับบ้านเส้นทางถนนเส้นไผ่กลางดอน
ตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

โบกรถอยู่กลางถนนเหมือนขอความช่วยเหลือ
พอคุณกรกฎชะลอรถและจะจอดสอบถามกลับโดน
ชายคนนี้เอามือทุบกระจกข้างเต็มแรงโชคดีกระจกไม่แตก
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ขวัญภาวะภายในรถ
คุณกรกฎก็คือกิมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างที่บอกค่ะ
จุดตรงนี้คือวัดชากสมอที่ตำบลดอนหัวล่อชนบุรีใช่ไหมคะ

ทางคนขับรถเก๋งคุณกรกฎสุกริน
คนขับรถเก่งที่ประสบเหตุเนี่ยเขาก็พาผู้สื่อข่าวมาเลยนะ
แล้วชี้ให้ดูเนี่ยมาดูสิจุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้าน
แค่สองร้อยเมตรแล้วก็เล่าให้ฟังไงบอกว่าสักช่วงเที่ยงคืน
ขับรถกลับจากงานเลี้ยงประมาณอีกสักสองร้อยเมตร
จะถึงหอพักอยู่แล้วจะถึงหน้าห้องพักอยู่แล้ว

ดักรอแบบนี้แล้วทำไมมีการมาทุบรถ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาถึงที่บ้านอีก
แล้วทีมข่าวก็ถามคุณกรกฎไปนะว่า
คุณกรกฎเคยไปมีเรื่องมีอะไรกับใครหรือเปล่า
คุณกรกฎบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

แล้วก็สอบถามคนแถวระแวกบ้าน
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนงานแถวนั้นมาหาเพื่อน
แต่จะทุบรถเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ต้องรอให้ตำรวจเนี่ยนะคะ

แต่ว่าล่าสุดมีการโพสต์ออกมาแบบนี้
บอกว่าเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ขับตามมาที่บ้านนั้น

บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่ก่อเหตุทุบรถ
แต่ตัวเขาเองที่ขับรถตามมาที่บ้านของคุณคิม

โดยบอกว่าก่อนหน้าคนที่ทุบรถได้เข้าหาเรื่องเขาด้วย

ก็คิดว่าเมาก็เลยไม่อยากเอาเรื่อง
แล้วสุดท้ายคนทุบรถก็มาทุบรถของคุณกิมใช่ไหม คุณกิม
ส่วนผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเนี่ยเขา
ก็มาโดนเหมือนกันก่อนหน้านี้

อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดออกมานะครับ